เมื่อวานนี้นายกไปนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะอ้าววันนี้นะคะ
ถึงคิวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะสลับกันไปคนละวันนะ
คุณประวิทย์เนี่ยไปที่จังหวัดสระแก้วไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ผู้สื่อข่าวบอกบรรยากาศคึกคักทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ
มีรัฐมนตรีแล้วก็สสของพรรคไปต้อนรับจำนวนมากนะคะ
ครับ ที่สระแก้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มีสสและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
มารอต้อนรับนะคะรวมไปถึงอดีตรัฐมนตรีสองคน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจับตาดูนะคะมีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะ ไหนอยู่ตรงไหนดิฉัน
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่มาแล้วนะคะ
แล้วก็มีขาดคนนี้ไม่ได้เลยค่ะนางสาวปารีนาไกรคุป

แต่มาถึงสะแก้วเลยนะคะมาต้อนรับพลเอกประวิตรด้วยนะคะ
นี่แล้วผู้สื่อข่าวบอกนี่พอเห็นไปแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห เกือบจะจับภาพไม่ทันนะเมื่อกี้ ฉันเห็นไม่ชัดนะคะ

ไหว้ไหว้ย่อลงจนแบบเขาแทบจะแตะพื้นเลยทีเดียวนี่นะคะ นะคะ
พลเอกประวิทย์เนี่ยก็มาประคองรับไหว้
แล้วหลังจากนั้นก็ร่วมถกสถานการณ์น้ำ
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่หอประชุมกองบังคับการกรมทหารราบที่สิบสอง
พลเอกประวิทย์เนี่ยนะคะไปในจุดนี้ก็ย้ำให้ทุกหน่วยงานร่วมเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก
แล้วก็เตรียมแผนเผชิญเหตุให้พร้อมตลอดช่วงฤดูฝนที่เหลือ
รวมถึงขอให้ประสานความร่วมมือกับทางประเทศกัมพูชาบริหารจัดการน้ำร่วมกันนะคะ
แล้วก็บอกกับชาวอรัญญประเทศด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐใจถึงพึ่งได้ค่ะ
ก็อยากจะฝากกับชาวอรัญญประเทศนั้นว่า พรรคพลังประชารัฐ และรัฐบาลนั้นใจถึงพึ่งได้นะ นี่แหละค่ะหลังจากนั้นก็ไปตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการประตูน้ำสถานีสูบน้ำห้วยพรมโหดนะคะการสร้าง
นังป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลแล้วก็ไปที่อำเภอวังสมบูรณ์
ให้กับประชาชนในที่ทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัย
ซึ่งทับซ้อนกับพื้นที่ป่าไม้ถาวร
รวมถึงไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีน
ของนักเรียนที่โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมด้วยนะคะ

นี่แหละค่ะไปให้กำลังใจน้องที่กำลังฉีดวัคซีนอยู่นะคะ